มีอีกครอบครัวหนึ่งนะฮะ
เพจจึงจริงได้โพสต์คลิปเอาไว้คนเห็นก็สะเทือนใจเหลือเกิน
ครอบครัวนี้เนี่ยมีกันสี่คนนะครับในแมนชั่นแถวซอยเอกชัยหกสิบหก
บางบอนกรุงเทพติดโควิดรอรถมารับเหมือนกันค่ะ
นี่ต้องไปช่วยกันด้วยนะครับเพราะว่าน้องเขาก็มีอาการป่วยอะไรพวกนี้เพิ่มเติมด้วย

มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพเนี่ยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สุรินทร
เพื่อคนพิการเพื่อรักษากันต่อไป
ครอบครัวนี้เนี่ยคือคุณแม่เนี่ยติดโควิด
บอกว่าไปซื้อกับข้าวที่ตลาดกลับมาบ้าน
แล้วก็ไอเป็นไข้ก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายน
ผลออกมาปรากฏว่าติดเชื้อ
มิถุนายนก็พาลูกสองคนกับสามีไปตรวจหาเชื้อ
ปรากฏว่าติดกันทั้งบ้าน
แต่ที่สำคัญคือลูกสองคนเนี่ยคนโตผู้หญิงสิบห้าคนเล็กผู้ชายเก้าขวบ
ออทิสติกทั้งคู่แล้วก็พิการซ้ำซ้อนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทั้งคู่